คดีหวยสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี

ล่าสุดก็มีคดีความฟ้องร้องกันเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ

ที่ไปยื่นฟ้องต่อสารจังหวัดกาญจนบุรี

เพื่อดำเนินคดีกับฝ่ายของครูปรีชา

ฐานให้การเท็จแจ้งความเท็จนะครับ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ท่าทางที่ดูมั่นใจของนายปรีชาใคร่ครวญและนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินขณะเดินทางไปรายงานตัวที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกบ่งบอกถึงความพอใจที่อัยการมีคำสั่งโอนสำนวนคดีหวยสามสิบล้านไปให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการ
ชาติ หรือปปชเป็นผู้พิจารณา จริงๆแล้วก็รู้สึก ดีใจ
แล้วก็รู้สึก ว่าการทำงานในแต่ละด้านของเจ้าหน้าที่
ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

หรือ สำนักงานอัยการสูงสุด
ซึ่งจริงแล้วทุกท่านก็ทำงานด้วยความยุติธรรมครับ

แจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงาน

หลังครบกำหนดฝากขัง สี่สิบแปด วัน

และยังรับฟังคำสั่งโอนสำนวนคดี

พร้อมเดินหน้านำเสนอพยานเพื่อหักล้าง
และขอความเป็นธรรมกับปปชด้วย

เราก็จะต้องทำหนังสือเข้าไปที่ปปชครับ
แล้วก็นำพยานหลักฐานที่เรามีอยู่

ที่จะหักล้างความเห็นความเห็น การวินิจฉัยของกองปราบนะฮะ

ที่ผมไปติดตามพบมานะฮะ
แล้วก็ที่จะสามารถดำเนินการได้ครับ

ทนายความของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

ยื่นให้เจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
รวมถึงนางสาวพัชริดาพรมตา

ความผิดฐานเบิกความอันเป็นเท็จ

ในคดีแพ่งเพื่อการอายัดเงินของหมวดจรูน
โดยจะดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญา
กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ ที่เรามาฟ้องสามคนนี้นะครับเพราะว่าเราไปในเห็นคำเบิกความของเขาในชั้นไต่สวนนะครับไต่สวนในเรื่องของการขออายัดเงินนะครับในคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยว่าในการที่สามคนนี้ไปเบิกความนะครับเป็นการเบิกความที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับโดยมีการอ้าง
การเท็จอะไรยังไงที่ไหนนะครับต่อไป ซึ่งเดี๋ยวไม่แน่อาทิตย์หน้าจะมีการฟ้องเพิ่มอีกก็ได้นะครับ ส่วนกรณีที่อัยการมีความเห็นสั่งคืนสำนวนการสอบสวน

เพื่อส่งไปให้ปปชเป็นผู้พิจารณา

เป็นสิ่งที่ตรงกับความเห็นของตนเอง

ไปรวมกับสำนวนของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล

คู่กรณีมีพยานเพิ่มขึ้น
ถ้าพูดว่าสบายใจมันก็คงคงไม่สบายใจซะเลยหรอกครับ
เพราะว่าเรื่องมันยังมันยังไม่จบนะ
ผมไม่กลัวหรอกครับ ผมกำลังหาอยู่เลยว่าพยาน
หรือว่าอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ที่เขาอ้างมานะ
ผมอยากเห็นก็อยากจะให้เขาหามาให้จริง
เพราะว่า ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วผมบอก บอก ทาง พนักงานสอบสวนกันแล้วแต่นะ
ขอร้องให้หาพยานขอร้องให้หาอะไรต่ออะไร
หลักฐานอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ
แต่กล้องวงจรปิดภาพถ่ายอะไรก็แล้วแต่
ผมขอร้องมาตั้งแต่วันแรก แต่ไม่มีใครหามาได้เลยสักคนเดียว
แต่ตอนนี้ผมเห็นว่าอะไรอะไรมันก็ออกมาเยอะแยะหมด
ผมก็ไม่เห็นมันมีสักอย่างเดียว ไม่กลัวแล้วครับ อยากจะเห็นอยากจะเจอ
สำหรับการยื่นคำฟ้องครั้งนี้
สารได้นัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน